มีคุณตาคนนึงมีผู้ชายคนนึงเป็นคนหาปลา

ตาปุ๋ยไปเห็นหมาตัวหนึ่งน้องหมากำลังผุบโผล่อยู่ในแม่น้ำยม

ลอยคลออยู่ในนั้นกำลังจะหมดแรงแล้ว
ก็เลยพายเรือเนี่ยนะคะไปช่วยชีวิตน้องหมาตัวนี้
พายเรือฝ่ากระแสน้ำที่เชี่ยวกรากไปกว่าสองกิโลเมตรนะคุณผู้ชม
สุดท้ายช่วยได้สำเร็จนะคะไปดูเหตุการณ์ค่ะ
กลัวจะลงไปช่วยไม่รู้จะช่วยยังไงอะ ไหวได้เนี่ย เอ๊ะ ไหวป่ะเนี่ย

เอาไปก่อนเลย ไปเร็ว เป็นไงมั่ง ไป

คือดูแบบหมดแรงแล้วจริงอะค่ะ
ต้องบอกว่าน้ำไหลแรงมากขนาดเรือยนอะ คือขับไล่ตามไปก็คือเนี่ยค่ะ
ใช้เวลานานนะกว่าจะตามทันเนี่ยมันไหลไปตามกระแสน้ำเลยอะ
แล้วก็เรียกว่าเนี่ยคนนี้นะคะตาผุยเนี่ยเป็นเป็นผู้ที่เห็นคุณค่าของทุกชีวิตจริงๆ
ค่ะจริงไม่ได้ปล่อยให้มันผ่านไป เออแล้วเขาก็ลงไปช่วยเหลือนะคะ
ขึ้นมาได้สำเร็จนะคะเป็นน้องหมาสีดำคุณผู้ชมตกไปในแม่น้ำยมคือไม่รู้ตกมาจากไหนแหละ
ค่ะ เนี่ยไปเจอลอยคอผุบๆโผล่ๆอยู่ในแม่น้ำเนี่ยท่ามกลางกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว
เหตุการณ์เนี่ยนะคะเกิดขึ้นขณะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเทศบาลเมืองสวรรคโลกนะคะ
เขากำลังเตรียมกระสอบทรายเอาไว้กันน้ำจากแม่น้ำยมนะคะที่กำลังจะสูงขึ้น
แล้วก็จะล้นตลิ่งออกมาจังหวะนั้นเนี่ยไปสังเกตเห็นน้องหมาตะเกียกตะกายอยู่ในแม่น้ำ
คือดูจากตาเปล่าก็เห็นว่าน้ำมันแรงมาก นะคะแรงจริงๆ ค่ะ
เพื่อช่วยชีวิตน้องหมาตัวนี้กระทั่งไปเจอตาปุ๋ยอะค่ะ
ชาวบ้านแถวนั้นกำลังลอยเรือหาปลาอยู่ก็เลยตะโกนบอกตาปุยตาปุย
พายเรือไปช่วยน้องหมาหน่อย ก็เลยช่วยกันนะคะ อืม
บนบกก็มีเจ้าหน้าที่คอยกำกับอีกฝั่งหนึ่งข้างล่างในน้ำเนี่ยนะคะ
ก็จะมีตะปุ๋ยพายเรือตามน้องหมาตัวนี้ไปกว่าสองกิโลเมตรนะคุณ
ไม่ใช่ ใกล้ๆ โอ้ไกลแล้วน้ำก็เชี่ยวด้วยนะคะ ไกล มากนะ
ครึ่งชั่วโมงอะค่ะถึงจะช่วยน้องหมาตัวนี้ขึ้นมาได้ในสำเร็จนะคะ
แล้วก็พาขึ้นฝั่งมาได้เนี่ยค่ะพอขึ้นมาได้ก็ตกใจ โอ้เอ็นดูลูก
ตกใจหมดแรงด้วยนะคะ อืม นั่งนิ่งเลยอะ
ก็ต้องอุ้มขึ้นรถกันเลยทีเดียวอะค่ะเพราะว่าเดินไม่ไหวอะนะ
เอาไปดูแลนะคะก่อนที่จะตามหาเจ้าของมารับกันต่อไป
คือตอน แรกเนี่ยนะ เจ้าหน้าที่เขา ช่วยเหลือมาได้ ไป ไปดับเพลิง ก่อนไป
เขาตั้งใจว่าจะตั้งชื่อเจ้าหมาสีดำตัวนี้ว่ามิสเตอร์บุญรอด
สมควรสมควรนะคะ คือด้วยความที่แบบเกือบไม่รอดแล้วนะคะก็
แต่ก็มีการนำภาพนี้ค่ะไปโพสต์หาเจ้าของ
สภาพนี้ไม่รู้จะขึ้นต้นด้วยมิสเตอร์ยังไงเหมือนกันนะคะสะบักสะบอมเหลือเกิน
เออแต่สุดท้ายพอโพสต์หาเจ้าของแล้วว่าเจ้าของเขาก็มาไงคะมารับตัวกลับ
มีเจ้าของ ใช่ค่ะมีเจ้าของนะคะ
ก็มารับตัวขอเรียกว่ามิสเตอร์บุญรอดก็แล้วกันนะคะ
ก็รับตัวกลับไปดูแลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าคือหลังจากนี้เขามีลักษณะคล้ายฝรั่งเลยนะ
มีชื่อกลาง ชื่อชื่อแรกนี่เป็นชื่อเจ้าของตั้งอันนี้บุญรอดเป็นชื่อกลาง มีชื่อกลาง
นามสกุลนี้อีกเรื่อง นะ โอ้โชคดีมากจริงนะคะต้องขอบคุณตาปุ๋ยด้วยเนาะ